ขันจักรยานแรลลี่ห้าจังหวัดรายการใหญ่ครับ
ในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างตอนล่างหนึ่งนะครับ
ประกอบไปด้วยสุโขทัยพิศนุโลกตากเพชรบูรณ์แล้วก็อุตรดิษฐ์
แล้วก็สนามสองเปิดการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีบรรดานักปั่นทั้ง สามสิบ ทีมรวมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเข้าร่วมอย่างคึกคัก
ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันก็ได้รับของที่ระลึกนะครับ
กลับบ้านไปด้วยสนามต่อไปสนามสามครับ
ฝากไว้ด้วยที่จังหวัดตากนะครับในวันเสาร์ที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ครับ